มาดูที่เป็นพาดหัวและภาพข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
วันนี้บอกว่าสาวใหญ่ถึงคาดจมน้ำดับคารถในอุโมง
ทางลอดทางรถไฟจังหวะแล่นผ่านน้ำเนี่ยทะลักมิดคันจี้หาผู้รับผิดชอบนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุนี้ทางตำรวจสนประเวท
ได้รับแจ้งเหตุมาเมื่อคืนวันที่เมื่อวาน
เมื่อคืนเมื่อวานสักประมาณตีสองวันที่หกกันยายน
โดยได้รับแจ้งเหตุมาบอกว่ามีน้ำท่วมอุโมง
ลอดทางรถไฟริมถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
เจ้าหน้าที่สนประเวทได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอุโมงในพื้นที่นะครับทางลอดทางรถไฟ
หลังจากที่ได้รับแจ้งมาว่า
ซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้าแยกสิบสี่แขวงและเขตประเวทนี้
มีน้ำท่วมเต็มอุโมง
คุณดูสิอันนี้คือมันลดระดับลงมานิดนึงแล้วนะ
ที่มันยังเห็นช่องว่างเพราะว่าอุโมงตรงนี้เขาเขียนติดป้ายไว้
ให้รถที่ความสูงประมาณ สองจุดสี่ เมตรผ่านได้

ลักษณะของอุโมงมันกว้างประมาณสักสิบเมตรยาวประมาณร้อยเมตร

พอตำรวจได้รับรายงานแจ้งมาแบบนี้
ซึ่งนอกจากแจ้งว่าน้ำท่วมเต็มอุโมงแล้ว
ยังได้รับรายงานว่ามีรถที่จมน้ำและมีคนติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามในการส่งชุดประดาน้ำลงไปค้นหา
หมายเลขทะเบียน เจ็ด กไก่ต่อเต่า สองศูนย์แปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร
จมอยู่ใต้น้ำช่วงกลางอุโมงแต่ไม่พบร่างผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นะครับพบว่าประตูรถด้านคนขับเปิดออกแล้ว
ก็คาดว่าร่างของคนขับน่าจะหลุดออกจากตัวรถแล้ว
ก็รีบนำกำลังนักประดาน้ำระดมหา

คิดว่าจริงแล้วคิดว่าร่างน่าจะหลุดออกมาจากรถแล้วไง มุดอุโมงค์เนี่ยตลอดเลยหาว่าร่างอยู่ไหน ใช่

ในการหาร่างเนี่ยนะครับกระทั่งไปพบว่าร่างคนขับเนี่ยเสียชีวิตแล้วลอยไปที่ไหนรู้ไหมคุณ ติด

แต่ว่าลอยติดเพดานหลังคาภายในรถนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ
ก็ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวพานุมาตรแซ่แต้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าหน้าที่นำศพส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
คุณผู้ชมครับญาติของผู้เสียชีวิตได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกแบบนี้
บอกว่าผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากหมู่บ้าน
เมื่อผ่านป้อมยามและขับรถลงอุโมง
พบว่าไฟฟ้าดับและมีน้ำท่วมจนเครื่องยนต์ดับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าในอุโมงน้ำยังท่วมไม่สูงนัก
คาดว่าผู้เสียชีวิตคิดว่าจะสามารถขับรถผ่านน้ำ
เพื่อจะฝ่าน้ำแล้วก็ลอดไปยังอุโมงฝั่งตรงข้ามได้
แต่ปรากฏว่าไม่นานคุณน้ำท่วมเต็มอุโมงนะครับคือจากการตรวจสอบ
สอบปากคำญาติตำรวจของสนประเวศเนี่ยนะครับก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์ทราบว่าเบื้องต้นช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่หกกันยายนนะครับ
ผู้ตายกำลังจะขับรถออกจากหมู่บ้านเพื่อจะไปทำธุระ
โดยใช้เส้นทางออกด้านหลังหมู่บ้านมุ่งหน้าถนนเรียบมอเตอร์เวย์
จากการตรวจสอบพบว่าผ่านป้อมยามของหมู่บ้านในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคุณ
เมื่อมาถึงทางลงอุโมงเกิดน้ำท่วมขัง
ผู้เสียชีวิตอาจจะเข้าใจว่าจะสามารถขับรถลุยน้ำต่อไปได้
ภูมิกับสนประเวทเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า
แล้วก็ต้องผ่านอุโมงทางลอดซึ่งถือว่าถือว่าเป็นทางเข้าออกประจำ
ทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะก็ขับรถไปไปลงอุโมงตอนเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาที
แล้วหลังจากนั้นคิดว่าจะขับรถลุยไปได้นะครับ
คือน้ำมันก็เริ่มท่วมในอุโมงแล้วแบบนี้ค่ะ
ใช่ฮะนึกว่าจะขับรถลุยไปได้นะครับ
แต่ปรากฏว่าพอขับรถไปถึงกลางอุโมง
เครื่องยนต์รถเกิดดับเพราะน้ำท่วมสูง
และอาจจะทำให้ผู้เสียชีวิตไม่กล้าที่จะลงจากรถ
เพราะผู้เสียชีวิตว่ายน้ำไม่เป็น
ขณะนั้นผู้เสียชีวิตนะครับโทรกลับไปที่บ้าน
เรียกให้คนมาช่วยในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสามนาที
ญาติก็ตามคนงานที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วย
ปรากฏว่ามาถึงอุโมงคุณ
พบว่าน้ำท่วมสูงจนมิดคันรถแล้ว
คุณคิดดูจากเวลาเที่ยงคืน๒๗นาที
ถึงประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามนาที
ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาทีที่ได้
ญาติได้รับแจ้งจากผู้หญิงที่เสียชีวิต

ปรากฏว่า สิบหก นาทีน้ำท่วมมิดอุโมงเลย
นี่แหละครับตำรวจเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ
อุโมงมิดรถทั้งคัน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบมาช่วยเหลือ
แล้วก็มางมร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะครับ

อุโมงที่ให้รถผ่านได้ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า เมตร

ใช่ค่ะเพราะความสูงของอุโมงก็สามเมตร
น้ำมิดพอดีนะครับ
ด้านของผู้อำนวยการเขตประเวทนะครับ
พอธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองก็ต้องหาถึงสาเหตุ

เพราะจริงแล้วมันน่ากลัวนะคุณ
เคยคิดไว้ไหมเคยคิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม?
แต่ก็คิดว่าเครื่องสูบน้ำมันก็เป็นสิ่งจำเป็น

เครื่องสูบน้ำนี่สำคัญการประบายน้ำนี่สำคัญมากนะครับ
ค่ะซึ่งทางผู้อำนวยการเขตประเวศ
นายธนสิทธิ์เมธพันธ์เมืองเนี่ยนะคะก็บอกว่า
พอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าอุโมงตรงนี้
เป็นอุโมงลอดทางรถไฟของหมู่บ้าน
เพราะว่าหมู่บ้านเขาก็มีการขออนุญาต

จัดสร้างขึ้นให้เป็นทางเข้าออกของหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ทีนี้มีการติดตั้งระบบสูบน้ำ
เพราะว่าเวลาฝนตกมักจะเกิดน้ำท่วมอุโมง
ในช่วงหน้าฝนแต่ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุ
คืนที่เกิดเหตุท่อส่งน้ำมันแตกคุณผู้ชม
หมู่บ้านก็เลยปิดเครื่องสูบน้ำ
จังหวะนั้นเองเป็นจังหวะที่ผู้เสียชีวิต
ขับรถลุยน้ำเข้าไปแล้วพอเครื่องยนต์ดับ
แจ้งครอบครัวให้ออกมาช่วยตอนนั้นน้ำประมาณสักเมตรหนึ่งแล้ว
แต่พอมันไม่มีเครื่องสูบน้ำไหมคะน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้น
จนเต็มอุโมง ครับ ทีนี้ค่ะ เรื่องของการติดตั้งระบบสูบน้ำ
อย่างที่บอกว่าอุโมงมีการขออนุญาตการรถไฟแล้ว
แต่ว่าเรื่องเครื่องสูบน้ำภายในอุโมงอันนี้ก็เป็นของเอกชนนะ
มาขอติดตั้งพร้อมกันกับการสร้างอุโมงเลย
เขาบอกว่ามีทั้งการติดตั้งระบบสูบน้ำมีบ่อซำน้ำคุณ
บ่อซำน้ำตามมาตรฐานที่มีความลึกสิบเมตร
คือการประบายน้ำจากอุโมงออกไปพักไว้ที่บ่อซำน้ำ

พอสำนักงานเขตประเวทเปิดเผยว่า
ในคืนวันเกิดเหตุจริงแล้วในพื้นที่ฝนตกไม่มาก
ปริมาณน้ำฝนเพียงแค่ สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น
ตอนแรกพอสำนักงานเขตก็สงสัยว่าทำไม
ถึงมีปริมาณน้ำไหลลงอุโมงมากขนาดนี้
ทั้งที่ฝนมันไม่ได้ตกหนักนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนต่อไปนะครับ
ก็เรียกทางกรรมการหมู่บ้านมาพูดคุยมาให้ข้อมูล
ทางกรรมการหมู่บ้านเขาก็มีการเปิดเผยด้วยเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่เขาบอกในเรื่องนี้มีการไลน์บอกในกรุ๊ปของลูกบ้าน
ที่มีสมาชิกอยู่ในกรุ๊ปประมาณร้อยคน
มีคนถ่ายรูปประกอบแล้วก็ส่งไปในกรุ๊ปแล้วนะ
บอกว่าเนี่ยตอนนี้ประมาณสักสองทุ่มตอนแรกอะค่ะ
เขาบอกว่าน้ำในอุโมงมีเล็กน้อยนะรถยังวิ่งผ่านไปได้อยู่
อันนี้ก็เป็นการรายงานกันกับกลุ่มลูกบ้าน
ทีนี้พอสี่ทุ่มคุณเขาก็มีการแจ้งว่าเครื่องปั๊มน้ำเสีย
แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทาง
แต่ทีนี้ผู้เสียชีวิตอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปไลน์ของหมู่บ้าน
หรือว่าไม่ได้อ่านไลน์หมู่บ้านก็เลยไม่ทราบตรงนี้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในและรอบตัวรถ
รวมถึงบริเวณอุโมงหลังจากที่มีการประบายน้ำออกหมด
ร่วมกับเครื่องสูบน้ำของหมู่บ้านเร่งระบายน้ำออก
จากนั้นก็ไปตรวจสอบรถนะครับ
ก็พบเข้าของเครื่องใช้ของผู้เสียชีวิตภายในรถ

โดยลักษณะของรถหันขวางอยู่

พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม

บอกว่าเบื้องต้นจะเรียกสอบพยานต่าง
ทั้งครอบครัว ทั้งรอปภนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นิติของหมู่บ้านในประเด็นก่อนและหลังเกิดเหตุ
โดยเฉพาะเรื่องของระบบระบายน้ำของหมู่บ้าน
รวมทั้งการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นทางลอดทางรถไฟ
เส้นทางเข้าหมู่บ้านถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์
ซึ่งจุดนี้สามารถเข้าออกได้สองทางครับ
คือซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้ากับมอเตอร์เวย์
โดยมีตัวหมู่บ้านอยู่กึ่งกลางการเข้าออก
จึงต้องลอดอุโมงแล้วก็เช่าพื้นที่ทางรถไฟเนี่ยนะฮะการรถไฟเนี่ย
อุโมงแบบนี้นะครับแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ

ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เรื่องของเครื่องสูบน้ำเนี่ย
มันเสียแล้วก็น้ำท่วมอุโมงอยู่บ้างแล้วครั้งหนึ่ง
และคราวนี้ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าน้ำมันจะท่วมสูงขนาดนี้
เพราะครั้งที่เกิดครั้งแรกก็ไม่ได้ท่วมสูงขนาดนี้
แล้วก็ครั้งนี้อย่างผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็บอกนะคะ
ด้วยความที่พอเป็นอุโมงของหมู่บ้าน

แต่ว่าตอนเกิดเหตุคือเครื่องสูบน้ำของกรุงเทพมหานคร
สำนักงานเขตประเวทส่งไปช่วย
เพื่อสูบน้ำระบายออกมาเท่านั้นนะคะ
แล้วก็เครื่องในอุโมงไม่ใช่ของกรุงเทพมหานครนะครับ